กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ ในเบรกสุดท้ายแล้วกับเชนณัฐวัฒน์
ผู้ชายที่แบบหล่อคม แบบว่าหันไปทียิ้มสายตาแบบนี้ บาดใจสาวๆ

แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นสถานการณ์สมมุติเนาะ
กันไปแล้วแล้วจะคุยอีกอะไรเนี่ย

เปิดโอกาสให้ดิฉันบ้างคือเรื่องสถานการณ์สมมุติเรื่องอะไรต่างพอกันทีนะคะ
ผู้ชายหล่อแบบนี้มารายการเราทั้งทีขอถามเลยว่ามีแฟนหรือยังจ๊ะ

น่าจะประมาณครึ่งปีครับ อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เดือนเลย

กว่า ชอบผู้หญิงแบบไหนระหว่าง ว่า
แบ๊วตาโตกับคมเข้ม เฉียว เปรี้ยวสุดๆ เปรี้ยว เปรี้ยว
ตรงกลางไม่มีใช่ไหมนั้นขอเลือกแบ๊วตาโต
ไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่

ทำไมไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่อะ ไม่ไม่รู้อะเรา
สามีโอ้โหทะเลาะกันทุกวันเรื่องแต่งตัว

ก็เขาตอนแรกตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันก็โอเครับได้เราเป็นแฟน

แต่จริงๆมันก็ถ้าถูกกาลเทศะมันก็ไม่เป็นไร

แต่ไม่ใช่แต่งไปหาแม่เราอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องรู้จักกาลเทศะ
แล้วที่ไม่มีแฟนเนี่ยเป็นคนเพราะว่าไม่เข้าไปจีบสาวหรือเปล่า

ถ้าสมมุติว่าไปเจอผู้หญิงคนนึงแล้วจะเข้าไปจีบอันนี้ไม่กล้าครับ

ว่าใครรู้จักบ้างอะไรอย่างนี้ ไปสืบไปสืบ

เขาบอกว่าจริงที่ไม่กล้าบุก

แล้วก็ส่งไลน์ไปให้เพื่อนเหมือนเป็นการฟิตติ้งอะ

ไม่ทุกวันแต่ว่าถ้าวันไหนต้องแต่งตัวอะไรที่มันแบบ

ไปอะไรอย่างนี้จะค่อนข้างยากมาก

ไม่ใช่เกรงแต่ว่าคือเวลาแต่งตัวแล้วมันก็แบบ
แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนที่ถามนะใครเหรอ?
หยกเนี่ยแหละครับหยก อ๋อหยก เพื่อนผู้ชาย

ไม่แต่ว่าเขาก็รูปร่างดีสมบูรณ์แบบ
เมื่อก่อนถ้ามีแฟนก็จะถามแฟน
ถามทุกอย่างเลยครับถามแว่นอันไหนทำผมทรงอะไร
เสื้อถ้าเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เสื้อยืดข้างในต้องสีอะไร

ถามทุกอย่างจริงหลาย ๆ คนอาจจะเห็นผมเป็นคนแต่งตัว safe safe เพราะว่า safe ไว้ก่อน กลาง
กลางไว้ก่อน ถ้าพูดถึงสไตล์ของเราเออสไตล์ของเราเราเป็นคนสไตล์ไหน ในการแต่งตัว คือ

แต่ดูบุคลิกดูเป็นคนมั่นใจเนอะ ใช่
หลายๆคนบอกว่าบุคลิกดูมั่นใจแต่
จริงไม่รู้หรอกว่าก่อนออกจากบ้าน
แล้วคิดอีก เก่งมากเลยนะเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะให้น้องเชนเนี่ยฝึกค่ะ
ฝึกความกล้าในการที่จะเข้าไปจีบสาว
และคำพูดที่เราสอนให้นะทุกคำ

แต่ถ้าอยากได้คน take care เปิดใจคบผมดูสิครับ อุ้ย ถ้าร้อนให้เปิดแอร์

ใช้มุกนี้ไปจีบผู้หญิง
ผมว่าเขาน่าจะไปตั้งแต่มุกแรก ไม่แน่

ตายาวอ่านผิดอ่านผิด
แม่สกัดน้องอะ

เหรอ มันได้อารมณ์นะเว้ย
เดี๋ยวก่อน ตบนางนี่ก่อนไหม
อะ จีบจีบพี่ก๊อฟบ้าง เฮ้ยได้อยู่

ไม่มีผู้ชายจีบมาเป็นร้อยปีแล้วอะ
แต่ก่อนเวลาถ้าผู้ชายชอบนะจุดทูปให้ตลอดเลย

พี่ท็อปครับ ผมผมยาวหรือยัง

ก็ใหม่นะลูกเออมันก็ยาวกำลังดีนะลูกนะ ต้องอย่าง
ต้องยาวเท่าไหร่ถึงจะมัดใจพี่ท็อปได้ล่ะครับ
แล้วมันต้องยาวเท่าไหร่ถึงจะมัดใจพี่ท็อปได้ล่ะครับ

ไม่ต้องกลัวนะลูกนะเชื่อแม่นะลูกนะ
ลุงหล่อแล้วไปไหนก็มั่นใจได้ลูกเอ้ย เออ

เขาเป็นคนน่ารัก ถ้าเขาจะต้องจีบสาวจริงไงสาวก็หล่อ

ครับผมถ้าในส่วนละครนะครับก็มีผักบุ้งกับกุ้งนาง

เข้าไปใน ไอ จี Triumph รังสิตได้เลยครับผม

เชนมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ น่าเสียดายเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าอยากจะดูย้อนหลังนะคะ
และสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นแขกรับเชิญท่านไหนต้องติดตาม
ห้ามพลาดเลยในรายการแม่บ้านประจันบาล

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป